รองเท้าวิ่งด้วย เอาไปไหว้บรรพบุรุษให้แบบรักสุขภาพ

ประมาณนั้นเอาไปดูหน่อยพาไปสำรวจร้านขายของเครื่องเส้นไหว้
ย่านถนนราชวงศ์อยู่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่
ลูกหลานชาวจีนเริ่มไปจับจ่ายซื้อของเพื่อเตรียมไปไหว้บรรพบรุษกันแล้วนะครับ
ของกงเต็กแบบดั้งเดิมก็จะมีอะไรอะ
เสื้อผ้าชุดนั้นชุดนี้มีบ้านหลังใหญ่โตมีรถยนต์นาฬิกาเข้าของเครื่องใช้ต่าง
จำได้นะว่าที่ที่มิ้นเห็นรู้สึกแปลกใจคือมีรถยนต์พร้อมคนขับรถ
ถูกต้อง หลายยี่ห้อแล้วก็หลังเนี่ยก็คือมีสมาร์ทโฟนมีสายชาร์จ
ชอบที่มีคนขับเลือกสัญชาติคนขับได้ด้วย

รองเท้าผ้าใบรองเท้าวิ่งเนี่ยหลากหลายสีสันหลากหลายรูปแบบ
นำไปขายด้วยคือลูกหลานบอกว่าอ้าวอากงอาม่าฮะตอนนี้กระแสรักสุขภาพกำลังมา
อยากจะให้อากงมากเนี่ยวิ่งด้วย

บรรดาลูกหลานที่ชอบวิ่งก็เลยอยากจะเผารองเท้าผ้าใบที่เป็นรองเท้าวิ่งไปให้บรรพบุรุษ
จะได้ออกกำลังกายกันในบนโลกบนบนสวงสวรรค์
เพื่อสุขภาพที่ดีก็คือเป็นการแบบให้กันข้ามพบข้ามชาติกันไปเลยทีเดียว

ตามความเชื่อของชาวจีนเนี่ยเรื่องของการเผากงเต็กเนี่ย
ถือเป็นการทำบุญและส่งมอบสิ่งของต่างให้กับญาติพี่น้องบรรพบรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
โดยจะเลือกของที่ดีที่สุดเอาไปให้ใช้ในโลกหลังความตาย
ก็เลยอยากจะให้สุขภาพแข็งแรงก็เลยเผารองเท้าวิ่งไปให้
เพื่อให้มีสุขภาพดีในโลกหลังความตายนะครับ